วันนี้เรื่องราวที่ผมจะพูดนะครับค่อนข้างยาว
อยากให้คุณผู้ชมกรุณาฟังให้จบ

ก็คือคุณแชมป์แช่มรำนั่นเองนะครับ
เขาเป็นคนที่มีข้อมือสี่ข้อ

ใช่ครับแล้วผมมามีข้อมือนี่สองข้อ

พบกันในตามติดชีวิตลูกทุ่งห้ามพลาดนะครับ